มาดูกันต่อเกี่ยวกับเรื่องของปัญหาการค้าประเวณีการขายบริการทางเพศนะครับ
ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สองปีก่อนเนี่ยมีการ สำรวจทั่วประเทศ สี่สิบ จังหวัด ค่ะ
พบว่ามีพนักงานบริการทั้งหญิงและชายเนี่ยเป็นตัวเลขหลักหมื่นคนนะครับ
แล้วมากที่สุดจะอยู่ในพื้นที่ภาคใต้และกรุงเทพมหานคร
เรื่องนี้เองเชื่อมโยงและอาจจะนำไปสู่ปัญหาการค้าประเวณี
หรือหนักกว่านั้นอาจจะไปเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกับการค้ามนุษย์อีกด้วย
ติดตามทั้งหมดนี้ได้จากรายงานครับ

พนักงานบริการหญิงที่ออกมายืนเรียกกลุ่มนักท่องเที่ยวชาย
อย่างเปิดเผยมีให้เห็นกันมากขึ้น
ริมถนนสายต่างเช่นริมคลองหลอด
ถนนเพชรบุรีและตรอกสาเก
แสดงให้เห็นว่าผู้ทำอาชีพนี้มีจำนวนมากขึ้น
ขณะที่กลุ่มบางรักโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์
โรงพยาบาลบางรักษ์เปิดเผยถึงสถิติ
พนักงานบริการหญิงและพนักงานบริการชาย
ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พบว่า
ทั่วประเทศมีการส่งข้อมูลเกี่ยวกับการขายบริการ

โดยจำนวนพนักงานบริการหญิงและชายในภาคใต้
มีจำนวน หนึ่งหมื่นห้าพันห้าสิบแปด คน
ภาคกลาง หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อยหกสิบเจ็ด คน
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ห้าพันหกร้อยหกสิบเอ็ด คน
ภาคเหนือ สามพันเจ็ดร้อยหกสิบแปด คน
และกรุงเทพมหานคร หนึ่งหมื่นสามร้อยสามสิบหก คน
ซึ่งข้อมูลทั้งหมดสำรวจจากแหล่งขายบริการทางเพศ
ส่วนการจำแนกแหล่งบริการและผู้ให้บริการ
ที่สุดคือ ห้าพันแปดร้อยสิบสี่ แห่ง มีจำนวนพนักงานบริการชาย หกร้อยสามสิบเอ็ด คน หญิง หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อยหกสิบเก้า คน
รองลงมาคือร้านอาหารหรือสวนอาหาร สามพันแปดร้อยเจ็ดสิบ แห่ง เป็นพนักงานบริการชาย สองร้อยหกสิบสอง คน หญิง สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบ คน
บาเบีย สองพันสองร้อยสิบเก้า แห่ง พนักงานบริการชาย หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบแปด คน หญิง หกพันหกร้อยห้าสิบสอง คน
นวดแผนโบราณหรือสปา หนึ่งพันสี่ร้อยสี่ แห่ง พนักงานบริการชาย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง คน หญิง สามพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า คน
โรงแรม หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบสาม แห่ง พนักงานบริการชาย ยี่สิบเจ็ด คน หญิง เก้าร้อยหกสิบหก คน

สามร้อยหกสิบสอง แห่ง เป็นพนักงานบริการชาย หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด คน และหญิง สองพันเจ็ดร้อยสิบสี่ คน
ขณะเดียวกันมีการแสดงความคิดเห็นอย่างกว้างขวางถึงข้อเสนอที่ต้องการให้ประเทศไทย
ผลักดันให้พนักงานบริการเหล่านี้มีอาชีพอย่างถูกกฎหมาย
เพื่อปิดทางไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของขบวนการค้ามนุษย์และถูกรีดไถ
และจะช่วยลดการแพร่ระบาดของโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ได้
หากสามารถเข้าถึงระบบบริการสุขภาพได้มากขึ้น ถ้าสมมติว่าเราให้เขาถูกกฎหมายแล้วเนี่ยเขาก็สามารถดูแลทางด้านสุขภาพเขาได้เขาสามารถที่จะเดินไปเพื่อขอ อุปกรณ์ในการป้องกัน
คได้ได้รับความรู้จากที่เราทำงานมาพบว่าในกลุ่มเนี้ยถ้าเขาเข้าสู่ระบบสุขภาพได้แล้วเนี่ยเขาก็สามารถที่จะป้องกันโรคได้ดีและอัตราการติดโรคของเขาเนี่ยก็จะน้อยกว่ากลุ่มประชากรทั่วไปอีก
ว่าเป็นอาชีพของเขาเขาก็จะป้องกันตัวเขาไม่ให้ติดโรคจะทำยังไงก็ได้ที่ไม่ติดโรค ปัจจุบันกฎหมายที่เอาผิดการค้าประเวณีมีเพียงฉบับเดียวคือ
พระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการค้าประเวณีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า
ตามมาตรา เจ็ด ผู้ใดโฆษณาหรือรับโฆษณาชักชวน หรือแนะนำด้วยเอกสารสิ่งพิมพ์
หรือกระทำให้แพร่หลายด้วยวิธีใดไปยังสาธารณะที่เห็นได้ว่าเป็นการเรียกร้องหรือการติดต่อ
เพื่อการค้าประเวณีของตนเองและผู้อื่น มีโทษจำคุกตั้งแต่ หก เดือนถึง สอง ปี
หรือปรับ หนึ่งหมื่นถึงสี่หมื่น บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ
พัชรวรินทร์ พัชรประภานันท์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน